คุณผู้ชมคะประเด็นดราม่าเข้าพิมพ์ริพายอีกแล้วนะคะถ้าจำได้
ก่อนหน้านี้ก็คือมีดราม่าประเด็นเรื่องคุณทักษิณใช่ไหม

ถ้าจำได้ปลายดราม่าหมอวรงเนี่ยก็คือมีนายสนทิยา
หลากหลายประเด็นที่ผมสงสัยในเรื่องเงินบริจาคเรื่องการโดนข่มขู่
เรื่องของการที่ว่าองค์กรไม่รับบริจาคเพราะได้รับผลกระทบต่างนานา
ล่าสุดเอาจริงนะคะไปร้องกองปราบแล้วค่ะ
ดันให้คุณพิมพ์ริพายเนี่ยช่วยชี้แจงสี่ข้อสงสัยนี่เลยค่ะ
นายสนทิยาสวัสดีที่ปรึกษากรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
หนังสือถึงสำนักงานผู้บังคับการกองปราบ
ขอให้ตรวจสอบการประกอบกิจการของนางสาวพิมรดาพรเบนจวัฒนพัฒน์
หรือว่าพิมพ์ริพายที่เรารู้จักกันนี่แหละ ครับ
เขาบอกว่าจากกรณีที่พิมพ์ริพายกับนายทักษิณดรทักษิณเนี่ย มีการพูดคุยโต้เถียงกันไปมา
ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเกิดความเคลือบแคลงมีความสงสัยในพฤติกรรม
อย่างที่พิมพิพายบอกว่าเนี่ยพอคุณทักษิณเอาชื่อเธอไปอ้างพูดถึง
ทำให้เธอเนี่ยมีผลกระทบเอาเงินไปบริจาคเอาของไปบริจาคก็ถูกปฏิเสธแล้วก็โดนข่มขู่ด้วย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังคลิปที่พิมพ์ริพายบอกว่าได้รับผลกระทบจากการถูกกล่าวถึง
จากนายทักษิณชินวัตรก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูสี่ประเด็นที่นายสนธิยาบอกว่าอยากให้ชี้แจงกันนะคะ
เมื่อเช้า ฉันซื้อของบริจาค เป็นอุปกรณ์การแพทย์ และของบริจาคหน่วยอื่นๆมากมาย
ฉันไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์ เพราะฉันจะช่วยหลังบ้าน ฉันฉันทำคอนเทนต์ไม่ไหว เพราะอะไร
คลิปมันออนไม่ทันมันออนทุกวัน ออนไม่ได้ ฉันซื้อของไปสองแสนกว่า

คุณทักษิณพูดถึงดิฉันห้าวินาที
ของถูกส่งไปให้ตอนเก้าโมงเช้าคุณทักษิณพูดเมื่อคืน
ของดิฉันถูกส่งไปให้เก้าโมงเช้าลูกน้องฉันเอาของไปวางให้
เธอรู้ไหม หน่วยงานนั้นบอกให้ฉันเอาของกลับเขาบอกเขาไม่อยากมีปัญหา
เธอรู้ไหมฉันโดนกดดันขนาดไหน เธอรู้ไหม
นี่แค่พูดชมห้านาทีนะ ถ้าชมนาทีนึงกูไม่ต้องหาที่นอนใหม่กันเลยเหรอ
รู้ไหมว่าฉันโดนอำนาจมืดขู่จะตรวจสอบกี่ครั้ง
ฉันทำอะไรผิด ฉันขายของ
ฉันโดนขู่กี่ครั้ง
แล้วแล้วก็พูดในคลิปนี้มาเนี่ย
วันรุ่งขึ้นเธอได้พูดขอโทษคุณทักษิณ ประมาณว่าเป็นเด็กก็ขอโทษด้วยอะไรอย่างนั้น ใช่
อย่างนี้ปรากฏว่าคุณสนทิยาบอกจะมาขอร้องเรียนให้ตรวจสอบใช่
จากข้อความในคลิปเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ยแหละค่ะคุณสนทิยาเลยบอกว่า
ผมมีสี่ประเด็นอยากให้คุณพิมพ์ริพายช่วยตอบผมและตอบประชาชนหน่อยว่าครับ
ข้อที่หนึ่งที่คุณบอกคุณซื้อของไปบริจาคสองแสนบาทแต่หน่วยงานบอกเอาของมาคืน
ไม่อยากมีปัญหาอยากรู้ว่าหน่วยงานที่ไม่รับของของคุณเนี่ยคือหน่วยงานรัฐหรือเอกชน
แล้วเขาไม่รับเพราะอะไรครับประเด็นที่สองเมื่อสักครู่คุณพิมพ์ริพายบอกใช่ไหมว่า
ฉันถูกคมคูเท่าไหร่ถูกคุกคามมากขนาดไหน อยากจะรู้ว่าคุณถูกคุกคามในประเด็นไหน อืม
ช่วยชี้แจงให้ชัดเจนหน่อย ผมจะได้เข้าไปช่วยเหลือ ซึ่งกรณีนี้ถ้าคุณถูกข่มขู่คุกคามจริงๆเนี่ย ครับ
แจ้งความได้นะเอาเรื่องเข้ากรรมาธิการได้นะ ประเด็นที่สาม อยากจะให้คุณชี้แจงเรื่องการดำเนินธุรกิจของคุณพิมรี่พายหน่อยว่า
ว่าพวกร้านค้าออนไลน์อื่นเขาจ่ายภาษีกันหรือเปล่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาขายของออนไลน์กันเยอะ
ผมก็เลยอยากจะรู้ประเด็นนี้ด้วย
และข้อที่สี่เงินที่บริจาคเนี่ยคุณเอาเงินส่วนไหนมาบริจาคเหรอ
กำไรในการขายของหรือกำไรในการประกอบธุรกิจ
หรืออะไรยังไงชี้แจงให้ฟังหน่อย
ก็จะได้ให้มันเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายความถูกต้องความเป็นธรรม
ระเบียบการปฏิบัติต่อไปของเหล่าธุรกิจออนไลน์ต่างๆ รายได้จริงๆของคุณพิมรี่พายนี่เท่าไหร่ ต่อวันต่อเดือนต่อปีและได้จ่ายภาษีหรือไม่แต่ผมเห็นด้วยที่แกไปบริจาคเพื่อคืนสังคม
คุณสนทิยาก็ย้ำนะคะว่าผมแค่อยากให้มีการตรวจสอบให้แน่ชัดเฉย
ไม่ผิดก็คือไม่ผิดแต่ถ้าเกิดพบว่ามันผิดเนี่ย

และถ้าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้คุณพิมรี่พายมาชี้แจงประเด็นข้อสงสัยต่างๆ

ผมก็ยินดีที่จะมาถอนคำร้องดังกล่าวออกให้
คือคุณสุธิยาก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับที่ว่าอยู่ดีคุณพิมพิพายไปขอโทษคุณทักษิณ
อันนั้นก็ไม่เกี่ยวเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าอยากตรวจสอบเรื่องของเนี่ย
ระบบการบริจาคการทำสินค้าออนไลน์อะไรต่างอะไรประมาณอย่างนี้
อยากรู้รายละเอียดว่าตกลงความถูกต้องมันเป็นไปตามระบบตามระเบียบไหม
เดี๋ยวต้องฟังคุณพิมริพายชี้แจงอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเธอจะว่าอย่างไรบ้างนะครับ